คะแนนนั้นสำคัญมากอย่างน้อยเนี่ยเราควรจะต้องเก็บให้ได้อย่างน้อยหนึ่งคะแนนนะสำหรับเกมในนัดนี้

โค้ดอ่านใจพี่ซิโก้แต่พี่ซิโก้เนี่ยบอกว่าสองนัดเนี่ยนัดใดนัดหนึ่งไม่รู้ล่ะรูปแบบจะเป็นยังไงแต่

วันที่หกของการฝึกซ้อมของทัพช้างศึกทีมชาติไทยครับ
ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองนั้นก็เน้นการฝึกซ้อมเข้มขึ้นเรื่อย
เพื่อเฟ้นหา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับ
ทัพนักเตะทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมในช่วงค่ำที่สนามอาร์มฟอร์สสเตเดียม
กับทีมชาติสหรัฐอารับเอมิเรส
สำหรับการฝึกซ้อมเน้นไปที่การติวเข้มแท็กติก
เพื่อเฟ้นหา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุด
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุญซือทีมไทยเปิดเผยว่า
ขณะนี้นักเตะทุกคนมีความพยายามที่จะลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง
ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครที่จะได้ตำแหน่ง
เพราะทุกคนทำผลงานได้ดีใกล้เคียงกัน
ขณะที่ประเด็นที่ทีมชาติไทยจะต้องหยุดโอมาอับดุลรามาน

โอมาเป็นนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูง
และอาจจะต้องจับตาเป็นพิเศษ
แต่แท้จริงแล้วโอมาอาจจะเป็นเพียงแค่ตัวหลอกเท่านั้น
แต่เราก็จะต้องหาคนคอยประกบคอยดูอยู่แล้ว
แต่ก็คงจะไม่ ตลอดทั้งเกม
เพราะว่าเขาเล่นด้วยระบบวิธีการมันไม่ใช่แค่เบอร์สิบคนเดียว
บางครั้งเบอร์สิบอาจจะเป็นตัวหลอกด้วยซ้ำไปคนอื่นก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ
ด้านธีรสินแดงดากองหน้าทีมชาติไทยเปิดเผยว่า
หวังเก็บหนึ่งคะแนนจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นอย่างน้อย
เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับทีมชาติไทย
ทุกคนเหมือนก็ยังมุ่งมั่นเหมือนเดิมครับถึงแม้ว่าโอเคสองนัดแรกเราจะยังไม่มีแต้ม
แต่ว่ามันก็ยังไม่จบผมว่ามันยังมีตั้งหลายนัดอะไรอย่างนี้ที่เราจะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิม
ผมว่าสภาพในทีมทุกคนก็มุ่งมั่นแล้วก็หวังว่าเราจะมีแต้มในในนัดต่อไปที่เราจะเล่นอะไรอย่างนี้
สำหรับการฝึกซ้อมที่ Armed Forces Stadium แห่งนี้ก็จะฝึกซ้อมอีก สอง วันนะครับ
ก่อนที่ในวันที่ห้าตุลาคมก็จะได้ไปซ้อมที่สนามโมฮาเมดบินซาเยส
ซึ่งเป็นสนามจริงของการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในเกมนัดนี้ครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ